วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับฝนที่ตกหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
คาดว่าจะตกหนักแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
ตัวการสำคัญยังคงเป็นมรสุมฝนประจำฤดู
ที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน

นอกจากนี้ค่ะยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานนะคะและอ่าวไทยค่ะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ฝนในประเทศไทยของเราตกเพิ่มมากขึ้น
เน้นตกหนักเลยก็คือภาคเหนือภาคกลางและก็ภาคใต้
ค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ
ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศเนปานค่ะคุณผู้ชมต้องเผชิญกับฝนเยอะนะคะ
ฝนตกหนักจนน้ำท่วมค่ะในกรุงกาดมันดุ
ส่งผลให้สะพานถูกตัดขาดถนนถูกตัดขาด

ซึ่งประเทศเนปานต้องเผชิญกับฝนที่ตกหนักมาตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ